หลังจากนั้นตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อนบอกจะพาไปหาปลานะคะ
จู่ผู้ตายเดินไปริมตลิ่งถอดเสื้อผ้าออกกระโดดตีรังกาลงไปในน้ำ

นี่เป็นจุดเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ

ตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรรับแจ้งเหตุ
มีผู้สูญหายที่ประตูระบายน้ำคลองหนึ่ง
หลังโรงพยาบาลเปาโลรังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ

พบขวดเหล้าเครื่องดื่มชูกำลังรองเท้าแตะและเบียร์หนึ่งขวด
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ได้จัดชุดประดาน้ำไปค้นหาใช้เวลา ยี่สิบ นาที
ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็เอาขึ้นมาที่ฝั่งได้สำเร็จ
ทราบชื่อนายสถาพรฝารมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
นายเสวกรุณเจริญเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันเล่าว่า
รู้จักกับผู้ตายเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ตอนเช้าดื่มกันคือหมายถึงว่าดื่มกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
จนถึงตอนเช้าจนเช้าก็เลยชวนกันออกไปหาปลา
จากนั้นเห็นผู้ตายถอดเสื้อผ้าออก
แล้วก็ตรงไปที่ริมน้ำซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
จากนั้นกระโดดตีรังกาลงไปในน้ำเลย
แล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยลักษณะจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลย

เขาเดินเข้าไปเลยถอดเสื้อปุ๊บ

ตีลังกากับหลังตูมเลย แต่เขาก็ไม่จมนะเขาก็ว่ายน้ำมาตรงนี้บอกเฮ้ยอย่าว่ายมาน้ำมันแรง อ๋อ ครับ หลังตรวจสอบที่เกิดเห
ตุแล้วก็เก็บหลักฐานพนักงานสอบสวนมอบหมายให้อาสาสมัครนะคะนำร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อตรวจสอบการเสียชีวิตสา
เหตุการเสียชีวิตอีกครั้งและจะได้ติดตามญาตินำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา